บอกว่ากำลังจะเอาขยะออกไปทิ้ง
ไปเห็นขาคนมันโผล่ออกมาเอ้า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

นอนอยู่ตรงนั้นเข้าไปดูแล้วเอ้าหลับแบบไม่ได้สติ
คนแรกเนี่ยโอ้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมีบาดแผลอยู่ที่หน้า
แล้วก็ตรงหน้าผากสันจมูกเนี่ยเลือดเปื้อนเต็มหน้าเลยนะส่วนอีกคนนึงอะ
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปเรียกอ้าวตื่นตื่นรู้สึกตัวค่ะ
แต่เขาบอกเขาเจ็บบริเวณตรงลำคอเขาสองคนเนี่ยเป็นวัยรุ่นในตำบลห้วยม้าค่ะ
พอคนที่ได้สติเนี่ยเขาเล่าแบบนี้บอกก็เมื่อคืนผมไปสังสรรค์กับเพื่อน
อยู่แถวตำบลในเวียงจนตีสองกว่าขี่รถกลับมา
แต่นี่เลยมาอีกแล้วภาพตัดฟึบทันทีไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
จนมีคนมาปลุกมาเรียกอยู่แบบนี้เนี่ยแหละสุดท้ายเพิ่งมารู้ตัวว่าอ้าว
อีทค่ะอายุเจ็ดสิบแล้วบอกว่าเห็นเนี่ยวัยรุ่นสองคนเนี่ย
ตัวเองกำลังจะออกเอาขยะไปทิ้งตอนเห็นเอ๊ะทำไมมีขาคน
เรียกชาวบ้านมาดูนึกว่าเป็นคนมานอนตายอยู่ตรงนี้
ก็เลยเรียกให้เจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะมาตรวจสอบค่ะ